เก่า โอ้โหขึ้นมาก็รู้เลยใช่ไหม
ผัวเก่าหึงครับคุณผู้ชมคือเลิกกันไปได้สักไม่กี่สัปดาห์
ครับ เลิกแบบแบบปากบอกเลิกกันอะ อ่า
ไอ้เมียก็แยกไป แยกไปเสร็จปั๊บ เออ แยกไปแล้วมีใหม่ไหม
มีดิ เนี่ยมันมันมันมันสำคัญ ตรงนี้แหละนั่นไง เป็นปัญหาตรงนี้
พอไปมีใหม่เสร็จปั๊บครับคุณผู้ชมไอ้ผัวเก่าเนี่ยจะตามไปหาลูก
ไปหาลูกเสร็จปั๊บไอ้ลูกไม่เจอ
เปิดประตูเข้าไปครับ มีผู้ชายนั่งอยู่ในมุ้งกับเมียฮะ โอ้
นั่งคุยแหละ น่าจะนั่งคุยแล้วมั้ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศูนย์เตรียมพร้อมป้องกันภัยประจำหมู่บ้านช่องเขา
ตะบนหนองช้างแล่นอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
นายชำนาญทวิสุวรรณอายุห้าสิบสี่ปีนะครับตายแล้ว
ตายแล้วอยู่ที่นอนแล้วมีมุ้งคลุมหน้า
จังหวะแสดงว่าตลบมุ้งนึกภาพนะคือตลบมุ้งปั๊บเจอเลยอะ
สภาพศพใบหน้าถูกตีด้วยของแข็งนะครับเป็นแผลเวอะทีเดียว
ผู้ก่อเหตุคือนายประสิทธิ์แพงมีอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ยครับก่อเหตุฮะคนคนนี้ชำนาญนะ
ส่วนนายประสิทธิ์ผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับก็เข้ามอบตัวกับตำรวจสพห้วยยอดแล้วใช่ไหม
สารภาพว่าผมเนี่ยทำเองครับผมเนี่ยฆ่าชำนาญ
พี่ทำยังไงผมใช้เหล็กแป๊บครับ
เหล็กแป๊บฟาดศีรษะเข้าไป สองถึงสาม ครั้ง
ผมทำเพราะผมหึงผมหวง
จุดเกิดเหตุเนี่ยคือตรงนั้นเขาบอกว่า
มันเหมือนหอพักร้างบ้านพักร้าง

เมียพี่ชื่ออะไรชื่อเรนูแถวนั้นเรียกแหม่ม
อ่าเขากับแหม่มเนี่ยมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
แล้วเลิกกันเลิกกันนางแหม่มไปบวชชีพราม
อยู่นอกพื้นที่นะครับ ประมาณสักปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งแล้วก็กลับมาอยู่แบบคนไร้บ้าน

เขาทะเลาะกับลูกแล้วลูกก็ออกจากบ้านไปนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามหาลูกไปตามที่ไหนพี่

พอไปถึงห้องพักเมียคุณผู้ชมโอ้โหอย่างกับเพลง
รองเท้าหน้าห้อง เห็นรองเท้าใครไม่รู้

ดูแล้วรองเท้าผู้ชายนะครับเคาะไม่ตอบเหรอ
ก็ถีบประตูเข้าไปดิโอ้โห
มันเห็นภาพอย่างที่พี่เล่าอะ ตลบมุ้งเห็นเงาตะคุ่ม ค่ะ
ตะคุ่มผู้ชายนั่งอยู่ในมุ้งนะครับ
ไอ้คนที่นั่งอยู่ในมุ้งทำหยิบเอว
หยิบอะไรที่เอวนะครับเหมือนจะหยิบอาวุธ
นะครับเขาเลยคว้าท่อนเหล็กไอ้เหล็กแป๊บอะไรที่ว่าน่ะฟาดหัวไป
หลังเกิดเหตุก็โทรไปบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกพาผมไปมอบตัวหน่อย
แหม่มละแหม่มอ้าวต้องโอต้องลองฟังลองฟัง

เธอยืนยันว่าเธอเลิกกับนายประสิทธิ์นะครับมาได้ สองสาม เดือนแล้ว
แสดงว่าเลิกกันระหว่างที่ไปบวชชีเนี่ยนะ
ส่วนผู้ตายเนี่ยส่วนผู้ตายเป็นเพื่อนบ้าน
เออมาทำไมแล้วไปนั่งในมุ้งมาทำไม
คือช่วงเกิดเหตุชำนาญเข้ามาคุยระบายปัญหาชีวิต
ระบายปัญหาชีวิตไม่ได้มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
แต่คุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนเบิร์ต ครับ
ว่าระบายปัญหาชีวิตไม่คุยกันหน้าบ้าน

แล้วจู่ประสิทธิ์ก็โผล่เข้ามา
บุกเข้ามาในห้องแล้วตรงเข้ามาทำร้ายชำนาญ

ผิดใจก็ที่เห็นนั่นแหละผมว่า

บอกแหม่มรีบวิ่งออกมาก่อนส่วนที่มีคนกล่าวหาว่าเธอเจ้าชู้นะครับ
ไม่จริงมีกิ๊กหลายคนอะไม่จริงนะครับแต่คุณผู้ชมคุณแหม่มอย่าโกรธเบิร์ต
พอดีนักข่าวเขาไปคุยกับพี่สาวนายประสิทธิ์แล้วก็ชาวบ้าน
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าพี่นี่ใช้ได้นะ ใช้ได้นี่หมายถึง

ค่ะ ค่ะ นี่ชาวบ้านเขาเล่าพี่ต้องไป โกรธชาวบ้าน
นะครับบางคนเนี่ยเคยถูกนายประสิทธิ์ขู่ฆ่ามาแล้ว

ลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเล่าบอกว่าเขา
เคยเตือนแล้วไอ้นานมึงอย่าไปยุ่งเขายังเลิกกันไม่เด็ดไม่ขาดนานมึงอย่าไปยุ่งนะเนี่ยเห็นไหมเป็นปัญหาเขาก็ไม่คิดเหมือนเหมือนกันว่าจะถึงตายครับ ค่ะ แต่เราก็เตือนตลอดเพราะว่ามันก็มีข่าวบ่อยๆเหมือนกันว่า ผู้หญิงเขา เป็นคนประเภท อย่างนั้น
ผมก็เคยเตือนเพราะว่าคุณชำนาญนี่อยู่กับผมบอกว่าถ้า เรื่อง ผู้หญิงถ้าเขามีลูกมีผัว
ไม่เลิกกันดีอย่าไป อย่าไปพยายามไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของเรื่องไม่ความความเป็นของคนไม่ดีว่างั้นเลย

นายประสิทธิ์นะครับคนลงมือก่อเหตุตำรวจเขานำตัวไปฝากขังต่อศาลแล้วนะค่ะ
เจ้าตัวไปนี่ครับเดินออกมาเตรียมพร้อม ถือถุงมีข้าวมีน้ำขึ้นรถไป
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องพี่แหม่มจะเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้อันนี้มันพฤติกรรมส่วนตัว อ่าใช่
แต่ไปทำร้ายเขาถึงตายเนี่ย มันก็ไม่ถูกใช่
พี่เบิร์ตจะระบายปัญหาชีวิตนะน้ำแข็งดอมพร้อมรับฟังร้านข้าวแกงข้างหลังเลยนะ เออ ไม่ต้องเข้ามุ้งนะ ไม่